สวัสดีครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ

เรื่องนี้ที่จริงก็เงียบไปพักหนึ่ง
แต่ว่ามีแฟนแฟนรายการขีดเส้นใต้
เขาถามกันมาหลายคนล่ะครับ

พันตำรวจเอกทิติสัน

เรื่องที่เขาถามมาถามในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับรถหรูว่า

ประชาชนเข้าใจคาใจกันมากว่า
ทำไมจึงสามารถครอบครองรถหรูราคาแพงได้มากมายขนาดนั้น
ส่วนความคืบหน้าในคดี
ซ้อมทรมานผู้ต้องหาคดียาเสพติดจนถึงแก่ความตายเนี่ย
อันนั้นเนี่ยคนไม่ห่วงแล้วล่ะเพราะว่า
ได้คำตอบจากพลตำรวจสุชาติธีรสวัสดิ์
รองผบตรยืนยันว่า
มีหลักฐานมากพอที่จะเอาผิดได้แน่นอนอยู่แล้ว
คดีขณะนี้คืบไปหน้าไปเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
คาดว่าไม่น่าจะเกินเดือนพฤศจิกาจะสามารถสรุปสำนวน
ส่งอายการพิจารณาได้

แต่ว่าคดีรองคือคดีเกี่ยวกับรถหรูเนี่ย
ที่ถามกันว่ามันไปถึงไหน
ฟังคำตอบจากการตรวจสอบพบว่า
ภูมิกับโจ้เนี่ยเกี่ยวข้องกับการจับกลุ่มรถหลบเลี่ยงภาษี
จำนวน สี่ร้อยสิบ คัน
แล้วมีข้อมูลที่เพิ่มเติมเข้ามาก็คือว่า

พบข้อมูลว่าเป็นรถที่แจ้งหาย
ไว้ในต่างประเทศเพื่อนบ้านเรา
คือประเทศมาเลกับประเทศสิงคโปร์
ที่เขาแจ้งหายไว้เนี่ย

อันนี้ก็แปลว่าสองร้อยเจ็ดสิบคันเนี่ย

ในจำนวนสองร้อยเจ็ดสิบคันเนี่ย

ก่อนที่จะตรวจยึด หนึ่งร้อยหนึ่งคัน
เป็นรถที่แจ้งหายหลังจากถูกตรวจยึด หนึ่งร้อยหกสิบเก้า คัน
ส่วนที่เหลือ๑๔๐คัน

ข้อมูลที่ตำรวจได้จากกรมศุลกากรตอนนั้นเนี่ย

ใครเป็นคนนำรถเข้ามา
ใครเป็นนอมินีรับจ้างใคร
ใครได้ประโยชน์จากเรื่องนี้
แต่พลตำรวจเอกสุชาติบอกว่า
ไม่สามารถเปิดเผยข้อมูลที่ว่านี้ได้

มีข้อมูลเพิ่มเติมมาอีกว่า
ยังมีรถหรูอีกกว่าหนึ่งร้อยคัน
ซึ่งจนถึงวันนี้ยังไม่ปรากฏหลักฐานการนำเข้า
ไม่มีเอกสารทางกฎหมาย
เพื่อจะมายืนยันแหล่งที่มาได้ชัดเจน
เรื่องนี้ก็ต้องรอให้

ตำรวจถึงจะเข้าไปแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติม

ที่ถามมาเกี่ยวกับเรื่องรถ
ท่านผู้ชมที่ฟังแล้วรู้สึกแปลกไหมครับ
แล้วมันยิ่งแปลกหนักเข้าไปอีกก็ตรงที่ว่า
ตอนที่รับราชการอยู่ภาคใต้เนี่ย

ปฏิบัติหน้าที่เกี่ยวกับการปราบปรามยาเสพติดอย่างเดียว
ไม่ได้มีหน้าที่ใดเกี่ยวกับการจับกลุ่มรถหรูเลย
คำถามที่สังคมอยากรู้กันมากคือ

มันต้องมีเป็นกระบวนการ
มันต้องมีคนสมรู้ร่วมคิด

ไม่มีทางที่จะทำคนเดียวได้
แล้วใครล่ะที่เป็นผู้ร่วมขบวนการ

ให้กลายเป็นรถที่ถูกกฎหมาย
ถ้าตอบแบบกำปั้นทุบดินก็ตอบว่าคนที่เป็นเจ้าหน้าที่ในช่วงเวลานั้น
และเจ้าหน้าที่ที่ว่าก็คือเจ้าหน้าที่สังกัด

ฉะนั้นจึงอยากฟังจากปากพลตำรวจเอกสุชาติธีรสวัสดิ์

จะมีทางเอาเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเหล่านั้นมาลงโทษได้มากน้อยแค่ไหน
พอจะให้คำตอบได้ไหมว่า
มีเจ้าหน้าที่ของกรมศูนย์ตกเป็นจำเลยเรื่องนี้อยู่แล้วกี่คน
แล้วพอมีเรื่องของภูมิกับโจ้เพิ่มขึ้นมา
จะสามารถย้อนหลังไปควานหาตัวเจ้าหน้าที่กลุ่มนั้น
มาลงโทษได้เพิ่มเติมไหม
ถึงแม้ว่าจะเกษียณอายุหรือพ้นหน้าที่ไปแล้วก็ตาม
นี่ค่ะคือสิ่งที่สังคมคาใจแคลงใจมาจนถึงวันนี้
เพราะเรื่องแบบนี้มันคือสัญลักษณ์ของความเหลื่อมล้ำ
ทางกระบวนการยุติธรรม
มันเหมือนกับการตอกย้ำกระทืบความรู้สึกกระทืบความหัวใจ
ความรู้สึกคนไทยว่าไอ้ระบบอภิษฎเส้นสายเนี่ย
มันเสกเป่าบันดาลให้ผิดกลายเป็นถูกให้ถูกกลายเป็นผิด
มันมาตลอดเวลา แล้วอย่างเรื่องของ
รถหรูของภูมิกับโจ้เนี่ย อันนี้ถ้าภูมิกับโจ้ไม่เจอคดีซ้อม
ทรมานผู้ต้องหาจนตายเนี่ยนะ เรื่องรถก็ไม่เป็นคดีตามมาหรอก
ความผิดที่ปกปิดกันไว้ยาวนาน ก็ไม่มีทางโผล่มาให้สังคมรู้
นี่เพราะว่าไปทำความผิดเข้าแล้วก็ถูกเปิดโปรงออกมา
ถ้าย้อนกลับไปแม้กระทั่งคดีรถหรูนำนำเข้าผิดกฎหมาย
หลายพันคันที่ก่อนหน้านี้จำได้ไหมครับที่เป็นข่าวใหญ่อยู่พักหนึ่งเนี่ย
คดีนั้นเนี่ยเรื่องนั้นเนี่ยมันโผล่ขึ้นมาเพราะความบังเอิญเหมือนกัน
คือมันบังเอิญว่า รถที่บรรทุกรถหรูสี่ห้าคัน
จากกรุงเทพเนี่ยจะไปส่งยังจังหวัดศรีสะเกด
มันเกิดไปเจออุบัติเหตุไฟไหม้อยู่แถวแถวกลางดงโคราช
เอ้า พอเกิดอุบัติเหตุอย่างนั้น ก็ไปตรวจสอบสิครับว่ารถหรูเหล่านั้นเป็นยังไง
ก็พบว่าเฮ้ยมันเป็นรถนำเข้าผิดกฎหมาย
มันจึงนำไปสู่การขยายผล ปูพรมลุยตรวจ รถหรูกันยกใหญ่
มันจึงเป็นข่าวใหญ่ว่า พบรถที่มีลักษณะเดียวกันคือนำเข้าผิดกฎหมาย อีกหลายพันคัน
ตอนนี้ก็อยู่ในกำมือของดีเอสไอ กำลังสอบสวนอยู่ก็มี
สอบเสร็จแล้วส่งอายการแล้วก็มี อายการส่งฟ้องศาลแล้วก็มี
นี่ถ้าไม่เกิดอุบัติเหตุไฟไหม้รถหรูสี่ห้าคัน เราก็ไม่มีทางรู้ว่าการนำรถหรูผิดกฎหมาย
มันจะดำเนินการต่อเนื่องกันมายาวนานแค่ไหน รัฐจะสูญเสียรายได้
อีกมากมายมหาศาลแค่ไหนเพราะเก็บภาษีไม่ได้
หรือเก็บภาษีได้ถูกกว่าที่กำหนด ค่าราชการที่ร่วมมือกันทำผิดกฎหมาย
จะร่ำรวยกันบานเบิกแค่ไหน วงการรถหรูที่เขานำเข้าถูกกฎหมาย
เขาจะยับเยินเสียหายไปอีกเท่าไหร่ฉะนั้นทั้งหมดเนี่ย
ผลเอกประยุทธ์ท่านพูดมาหลายหน ว่าเรื่องที่เราต้องเร่งปฏิรูปเรื่องหนึ่ง
ก็คือการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรม ท่านเป็นนายกมาเจ็ดปีแล้วครับ
เหลื่อมล้ำทางกระบวนการยุติธรรมเนี่ยได้รับการแก้ไขให้เป็นรูปธรรมขึ้นมาบ้างหรือยัง
ถ้าย้อนกลับไปเนี่ย คดีนายบอสทายาทกระทิงแดง
เห็นไหมฮะจนป่านนี้ก็ยังจบไม่ลง ผู้ที่เกี่ยวข้องที่เข้าไปช่วยเหลือ
นายบอสตามที่กรรมการชุดของอาจารย์วิชามหาคุณเขาตรวจสอบ แล้วมีหลักฐานทิ้งไว้
เพื่อนำไปสู่การดำเนินคดีก็ยังลอยนวลอยู่
แล้วจะให้ชาวบ้านเขาคิดยังไงครับนี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับ
คุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ ครับขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายด้วย